เอาล่ะคุณผู้ชมพูดถึงคุณแม่คนสวยคุณแม่คนเก่งทั้งเป็นทั้งผู้จัดเป็นทั้งพิธีกรเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆสำหรับพี่หนิงปณิตานะคะ
ล่าสุดเนี่ยพี่หนิงเขาก็มาร่วมงานในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองมาเป็นพิธีกรรับเชิญกันไปนะคะ
และที่สำคัญคือพี่หนิงเขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดด้วย
ก็เลยแอบแบบแยบถามพี่แอฟทักษะออนหน่อย
ออกปากชวนไปเล่นละครซะเลย
งานนี้จะชักชวนกันสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอฟังนะ
และข่าวที่เพื่อนเขาลุ้นเขาเชียร์พี่อ้ำพัชราภาเนี่ย

หลังจากที่ต่างฝ่ายก็ได้มีโอกาสไปเจอครอบครัวของกันและกันมาแล้ว
จะแต่งปลายปีนี้อย่างที่หมอดูคนดังทักไว้หรือไม่
ฟังจากปากเพื่อนซีอย่างพี่หนิงปณิตากันค่ะ
ก็ตอนแรกก็บอกว่า
คุณปียังเด็กอยู่นิงเห็นแอปเรียบร้อยมาเยอะแล้ว
อยากเห็นแอปเล่นในมุมแบบลึกๆ
มุมแบบ มุมสู้คน มุมนางเอกสู้คน
ล่าสุดเรื่องเพื่อนดีกว่าค่ะคุณอ้ำ
เห็นพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่พี่พกกันเรียบร้อย
เพราะมีหมอดูก็ทักว่าปลายปีจะแต่งด้วย

อยากเห็น part ที่ part ที่เขาไปใส่ชุดเจ้าสาวอะ
หนิงว่ามันน่ารักนะ คุณอ้ำแต่งนี่ผู้แตกเลยไหมคะกลุ่มนี้ แต่งเถอะค่ะ พี่หนิงบอกแล้วแต่งเถอะค่ะ เพราะว่าพี่อ้ำเขาเป็นคนแบบรักเด็กรักสัตว์ใช่ไหมอยากเห็น moment ที่เวลาพี่อ้ำมีลูกจริง ๆ

ถ้าแต่งทีเนี่ยจุดพลุกันทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะซุปตาเบอร์หนึ่งของบ้านเรา